ดูความคืบหน้าเรื่องของคดีการฆ่าเสือดำกันหน่อย
หลายคนเรียกว่าคดีพรานไฮโซนะฮะ
นายเปรมชัยกับพวกเข้าไปที่ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนแล้วก็มีซากของเสือดำนะครับ
ก็ได้มีการยื่นให้กับอายการนะครับให้อายการสูงสุดนั้นพิจารณาสุดท้าย
ชี้ขาดมาแล้วนะครับว่ามีความเห็นพ้องตามสำนักงานอายการภาคเจ็ด
สั่งฟ้องเปรมชัยหกข้อหาแล้วก็สั่งไม่ฟ้องสามข้อหานะครับ
นางสมศรีวัฒนภัยศาลอธิบดีอายการภาค๗
พร้อมด้วยนายสมเจตอำนวยสวัสดิ์นะครับ
การพิเศษฝ่ายคดีอาญาสองภาคเจ็ดร่วมกันแถลงข่าวความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกรณสูตรประธาน

โดยระบุว่าหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เห็นแย้งกับสำนวนที่สั่งฟ้องในเปรมชัยและพวก
ก็มีการยื่นให้กับอายการสูงสุดพิจารณาแล้วก็ชี้ขาด
ซึ่งอายการสูงสุดนั้นมีความเห็นพ้อง
ตามสำนักงานอายการภาคเจ็ดสั่งฟ้องนายเปรมชัยหกข้อหาด้วยกันครับ
มาดูกันหน่อยนะคะว่า หก ข้อหาที่อัยการสูงสุดที่สุดแล้วเห็นพ้อง
กับอายการภาคเจ็ดที่สั่งฟ้องนายเปรมชัยนิ่งเลย
ก็คือข้อหาแรกร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
ข้อหาที่สองค่ะร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันช่วยซ่อนเร้นซึ่งซากสัตว์ป่าอื่นใด โดยกระทำการผิดกฎหมาย
ร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
แล้วก็สามข้อหาที่อายการสูงสุดมีความเห็นไม่สั่งฟ้องก็คือ
ข้อหาแรกนะคะนี่เลยร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันมีเครื่องมือสำหรับการล่าสัตว์ป่า
และร่วมกันพยายามล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่รับอนุญาตนั่นเองค่ะ
พร้อมชี้ขาดไม่ฟ้องนางนาธีเรียมแสนฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า โดยไม่ได้รับอนุญาตตามเดิมครับ
ส่วนนายยงโดดเคลือมีความเห็นสั่งฟ้องเหมือนกับนายเปรมชัย
แต่ก็มีการเพิ่มข้อหารร่วมกันมีปืนแล้วก็กระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็นายธานีทุมมาศนะครับมีความเห็นสั่งฟ้องเหมือนกับนายเปรมชัยแต่เพิ่มสองข้อหา
คือเพิ่มข้อหามีวุฒิปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพยายามล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ข้อหาแรกคือ เข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตกับ
เครื่องมือที่ใช้ในการล่าหรือจับสัตว์เข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ท่านอัยการสูงสุดก็ชี้ขาดเช่นเดียวกับความเห็นที่ท่านอธิบดีอัยการภาคเจ็ดมีคำสั่ง
ไม่ใช่น้องเขาสงสัยสงสัยว่ายังไง
ไม่คือตรงนี้เพราะที่ตำรวจเขาแย้งไง

โดยในวันนี้นะครับทางสำนักงานอายการภาคเจ็ดจะนำสำนวนทั้งหมดไปยื่นฟ้องศาลจังหวัดทองผาภูมิครับ
และวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นายเปรมชัยและพวกจะต้องเดินทางไปรายงานตัวในผัดเจ็ด
และต้องสอบปากคำให้การที่ศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนค่าเสียหายทางอาญาสำหรับคดีดังกล่าวนั้นทางอายการสูงสุด
เห็นควรให้ชดใช้เป็นจำนวนเงิน สามล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทกับผู้ต้องหาทั้ง สี่ คน
ให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ
บวกกับค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการเพื่อนำเสือดำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ